แม่เพลงเสาบางโพเนี่ยนะมันดังขึ้นมาเมื่อไหร่นะจังหวะมันมันสนุกนะฮะ

ใครเห็นก็ชอบเต้นแต่ว่าสาวสองคนนี้ไปเต้นอยู่ตรงนี้โอ้โห ยับ
You mean

เอาสิ ทีมชมพูก็ โอ้โห แม่ ไหลไหลมัน
เลยเห็นไหมเนี่ย เอวเอวสะโพก

สาวบางโพนั้นโก้จริงแต่ว่าที่นี่ไม่โก้แล้วล่ะครับ
เพราะว่าเพจแม่ทัพลิงสามทับหนึ่งฮะ
เขาแชร์คลิปสาวสองคนนี้เต้นอยู่หน้าวัด

ปฐุมธานีครับพร้อมข้อความบอกว่าวัดคือสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ
ชาวพุทธแต่ตอนนี้อาจจะมีพลังงานบางสิ่งก็เป็นได้
ชาวเน็ตนะครับไปเลยทิศทางเดียวกันมันไม่เหมาะสม
ผู้สื่อข่าวนะครับไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
ไปพูดคุยกับนายกฎชกรปั้นบุญมี
เธอเป็นสาวสองที่อยู่ในคลิปนี่แหละฮะคนเดียวกันไหม

เธอบอกเธอมีอาชีพขายของออนไลน์นะฮะ
วันเกิดเหตุก็ไลฟ์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวนี่แหละ

บอกไปเต้นหน้าวัดสิเดี๋ยวจะให้ค่าน้ำมันรถ
รับคำท้าและคิดว่ามันแม่มันก็เป็นแค่ความบันเทิง
ส่วนที่โลกออนไลน์มองว่าการกระทำของเธอ
เนี่ยนะลบหลู่ศาสนาตอนนั้นเธอไม่ได้คิดอะไร

ก็อยากจะขอโทษทุกคนด้วยที่ทำอะไรไปโดยไม่ได้ไตรตรองนะฮะ
สดวันนั้นนะคะ แล้วก็มีคนดู เอฟ ซี ได้คอมเมนต์มาคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าไปเต้นหน้าวัดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวโอนค่าน้ำมันให้โอนค่าเหนื่อยให้อะไรเงี้ย
เราก็ด้วยความท้าด้วยความที่ว่า
บันเทิงความบันเทิงอะไรเงี้ยเราก็เลยไปเต้นอะไรเงี้ยค่ะพี่ต้องบอกเลยว่าตอนนั้นหนูไม่ได้คิด
อะไรเลยแค่คิดว่าทำเพื่อความสนุกความบันเทิงแล้วก็แบบว่าคนดูใครเครียดอะไรแค่นี้หนูคิดแค่นี้ค่ะ
ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำไปแล้วอาจจะไม่ได้คิดหรือด้วยความสนุกด้วยความที่ว่าไม่ได้ไต่ตองก่อนนะคะก็ต้องขอโทษชาวพุทธทุกคน
ผู้สื่อข่าวไปที่วัดนิเทศราชประดิษฐ์ครับ
ที่ลำลูกกาปฐุมธานีนะฮะไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้น

ก็นะชาวบ้านบอกโอ้โหมันก็ไม่ควรมาเต้นนะ
แล้วไม่ควรมาแต่งตัวแบบนี้ด้วยนะฮะ
สาวสองคนดังกล่าวนะฮะไม่เข้าไปเต้นในวัด
แต่อยู่ข้างนอกวัดก็มองว่าคึกขนองแหละใช่ไหม
เลยทำแบบนี้ฮะชาวบ้านที่นั่นเขาบอกแบบนี้ครับ ค่ะ
ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะคะ
ทำอะไรก็คิดเยอะมีสติหน่อยนะคะ